นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับคุณผู้ชมครับ

คืนก่อนที่ไปรอตรวจโควิดฟรีกัน

แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกด้วย

แล้วก็เพื่อจะรอที่เขาจะเปิดตรวจให้

นี่ครับที่บอกเจอทั้งยุงทั้งฝนเลยเมื่อคืนนี้ฮะ

แต่ไปรอสองทุ่มสามทุ่มต้องไปจองคิวแล้วนะคะ

มาดูนะครับนี่คือบรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุ

ยังมีประชาชนมารอต่อคิวกันเป็นจำนวนมาก
ตั้งแต่สี่ห้าทุ่มของเมื่อวานเลยนะฮะ
แล้วก็พบว่าหลายคนเอาสัมภาระส่วนตัวมาเลย

บางคนเอาหมอนมาด้วยเอาผ้าห่มมาด้วยนะครับ
ซึ่งภาพรวมแล้วนะครับบรรยากาศก็ไม่ต่างจากวันแรกนะฮะ

ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ให้บริการตรวจโควิดฟรีเนี่ยนะครับ
จุดนี้เนี่ยจำกัดการตรวจให้ประชาชนวันละห้าร้อยคนเท่านั้น
เพราะว่ามีประชาชนมายืนรอต่อคิว
ท่ามกลางบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ
จากการสอบถามประชาชนที่มาต่อคิวนะครับ
บอกว่ามากันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งของเมื่อวานฮะ
ส่วนที่สนามกีฬาทูปะเตมีปฐุมธานีนะครับ
มีประชาชนมาทยอยตรวจโควิดกันอย่างหนาแน่น
โดยเปิดบริการที่นี่นะฮะเยอะหน่อยวันละพันคนนะครับ
เริ่มรับบัตรคิวเวลาเจ็ดนาฬิกา
แล้วก็เริ่มตรวจเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ประชาชนบางส่วนมารับบัตรคิวตั้งแต่ช่วงกลางดึกนะครับ
เหมือนหน่วยบริการอื่นเลยเพราะว่าไม่อยากจะพลาด
อยากจะรู้จริงตัวเองจะติดโควิดไม่ติดโควิดฮะ
ล่าสุดกรุงเทพมหานครจัดให้บริการตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุก
ในเขตต่างแต่ละวันนะครับก็ยังไม่เพียงพอ
กับความต้องการของประชาชนที่มานะฮะ
สถานการณ์ดังกล่าวภาครัฐหารือกับกระทรวงแรงงาน
เพิ่มจุดตรวจนะครับโดยจะเพิ่มจุดตรวจโควิด สิบ
ฟรี เก้า แห่งตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
มีที่ไหนบ้างหนึ่งครับ อาคารกีฬาเวทเขตดินแดงครับ
ตลาดมหานาคเขตดุสิตวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขน
วัดพลมานีเขตลาดกระบังวัดบางขุนเทียนนอกเขตจอมทอง
ตลาดบางแคพิรมเขตบางแคแล้วก็ที่บริเวณลานจอดรถตลาดสดบางกะปิ
เขตบางกะปิ วัดราชบุรณะเขตราชบุรณะ
แล้วก็ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา อันนี้เขตมีนบุรีครับ
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะฮะ ค่ะแล้วอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่คนเยอะๆ
แล้วไปรอคิวข้ามวันเนี่ยนะคะก็คือคนที่เขาสงสัยว่า
เขาเป็นหรือเปล่าเขาเป็นผู้ที่จะแพร่เชื้อหรือเปล่า
แล้วอาการของเขาจะต้องถ้าเป็นก็จะต้องรีบรับการรักษาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าขณะที่ผู้ที่ป่วยแล้วยังหาเตียงไม่ได้
ก็มีอีกเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะอย่างกรณีของเอ่อ
หนุ่มการรถไฟคนหนึ่งที่วันก่อนเนี่ยออกมาไลฟ์นะคะ
ขอความช่วยเหลือว่าเขาติดโควิดกันทั้งครอบครัวเลย
แล้วก็ยังไม่มีเตียงนะคะเพื่อที่จะไปรับการรักษานะคะ
เป็นภาพเมื่อวันที่สามกรกฎาคมนะคะนายชัยวุฒิบุญยพงศ
คุณแม่ คุณแม่ค่ะคุณแม่เขาเขาติดโควิดแล้วก็พี่ชายก็ติดนะคะ
เขาก็เลยไลฟ์สดบอกว่าเนี่ยบ้านเขาติดเชื้อกันทั้งบ้านเลย
หนักด้วยนะคะเขาก็ไลฟ์ไปด้วยความน้อยใจว่าไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลหรือนำส่งโรงพยาบาลเลยนะคะคือแม่เนี่ยนะคะหลังจากที่มีการไลฟ์ออกไปเนี่ยก็ปรากฏว่าได้รับการช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลภูมิพลแต่ไงรู้ไหมคะคือรักษาตัวได้ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง คุณแม่ก็สิ้นใจครับโอ้ ค่ะ คุณแม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบสามแล้วมีโรคไตไงฮะอาการก็ย่ำแย่อยู่แล้วด้วยนะคะนี่เป็นภาพที่เมนวัดเกาะสุวรรณารามที่สายไหมกรุงเทพนะคะฮะ
บรรยากาศก็มีญาติญาติมาร่วมงานไว้อะไรไม่กี่คนนะคะ
ลูกชายคนเล็กก็จะเป็นคนคอยจัดการเรื่องงานทั้งหมดค่ะ
นายโสพลเนี่ยแหละค่ะบอกว่าแม่ติดเชื้อมาจากพี่ชายนะคะ

ลูกก็รีบประสานโรงพยาบาลและหน่วยงานทั้งหมด

แต่ได้รับคำตอบเหมือนกันก็คือบอกว่าให้รอ
เขาก็รอเตียงอยู่ห้าวันถึงได้เตียงนะคะ

นอนโรงพยาบาลได้วันกว่าก็เสียชีวิตค่ะ
ผมไม่เคยเสียใจเลยที่ผมทำได้ในวันนี้

แม่กลับบ้านกับผมนะผมมาส่งแม่แล้ว

รักแม่ครับครอบครัวบุญยพงศ์ ค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยคุณแม่นั้นมีโรคไตอยู่แล้วด้วยนะคะ

อีกคนนึงก็คือพี่ชายคนโตเพราะว่าอาการเข้าขั้นวิกฤตนะคะ
แต่ว่าได้อยู่ในโรงพยาบาลแล้วมีเตียงนะคะ
ก็ส่วนพี่อีกคนนึงเนี่ยยอมเสียสละนะคะ

คือให้สมาชิกคนอื่นออกไปก่อน
พี่อีกคนนึง เข้า โรงพยาบาลเป็นคน สุดท้ายนี่ สี่สิบสองหน่วยงานที่ผม ติดต่อ ครับผมแต่ ผมไม่น่าไม่ ส